ตรวจสอบกันต่อเนื่องณพังงา

ทองอุไร บ่อน้ำพุ ทองอุไร อะไรต่างนานา

และมีอีกอันหนึ่งนะครับเก้าอี้พักเด็ก
หน่วยงานเดิมไม่ใช่เพจเดิมที่เขาตรวจสอบที่พังงาต่อเนื่อง
เขาบอกว่าโอ้โหเก้าอี้พักเด็กทำไมแปดพันบาท
ค่าติดตั้งอีกสองร้อยนู่นไปซื้อห้างที่เขาขายอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์
น่ะ เอออีเกีย อีเกียอีเกียบอก ได้เลย
ตัวนี้เท่าไหร่รู้ไหม เจ็ดร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ

เขาก็เห่าดังเฝ้าบ้านที่พังงานะฮะ
บอกว่าความผิดปกติในการจัดซื้อของหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่ง

โดยมีการจัดซื้อเก้าอี้พักเด็กราคาตัวละ แปดพัน บาท
วกค่าติดตั้งอีกสองร้อยบาท
ซึ่งเก้าอี้พักเด็กณห้องน้ำแห่งหนึ่งแถวนบปริง
ตัวนี้ราคา แปดพัน บาทนี่เขาเขียนไว้
คิดค่าแรงติดตั้ง สองร้อย บาท รวมเป็น แปดพันสองร้อย บาท
งบประมาณของจังหวัดพังงา
แล้วลองไปเช็คดูสิเก้าอี้กินข้าวแบบนี้ที่อีเกียนะฮะ

แอนติลอปราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง

ค่าประกอบอีกห้าสิบห้าบาทเนี่ยนะฮะ
พร้อมติดแฮชแท็กนบปริงพังงา
แฮชแท็กจังหวัดพังงาแฮชแท็กราคาสูงเกินจริงนะครับ
และในเวลาต่อมาเพจของทางห้างสรรพสินค้าอีเกีย
ก็ได้โพสต์ภาพของราคาเก้าอี้พักเด็กอีเกีย

ฟาดอะฟาดกลับก็บอกให้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แปดพันนะมันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่าประกอบแค่ตัวละห้าสิบห้าบาทสามสิบสตางค์เองนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่จังหวะโบ๊ะบะซิตคอมเลยนะ

จังหวะที่อีเกียเขาเอามาขายด้วยพอดีนะฮะ
มีคอมเมนต์สนั่นโซเชียลเลยนะครับ

ซื้อมาก็ประมาณตัวละแปดร้อยบาทเท่านั้นเอง
น่าจะเอาไปขายต่อให้ที่พังงาเขานะ
มูลค่าเพิ่มเกือบสิบเท่ากลายเป็น แปดพัน เนี่ยนะครับ
บางคนบอกภูมิใจจังพังงาบ้านผมมีคนรู้จักเยอะแล้ว

งานนี้ก็ต้องรอดูว่าหน่วยงานที่จัดซื้อ
จะออกมาชี้แจงว่าอย่างไร
นะฮะแล้วซื้อเอาไปติดตั้งในห้องอะไรยังไงเป็นประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ

ก็นั่นน่ะสิตัวมันเจ็ดร้อยเก้าสิบเองอะ
หรือว่าขาเขาเป็นแบบอลูมิเนียมแท้เหล็กอย่างดีอะไรอย่างนี้

แต่ดูรู้สึกว่าปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนี่ก็กัดต่อเนื่องเหมือนกันนะ
เดี๋ยวอาจจะมีออกมาอีกแน่นอนเลยค่ะ